ร้องเพลงไม่เพราะแต่อยากเพราะอยากร้องด้วยใจ ยังไงแม่
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ
แค่บาทยาโมนี่
ต้องบอกว่าขอเก็บตกนะคะจากทริปหลานย่าโมโกจักรวาล

ถึงความขลังความปังนะคะของย่าโมค่ะ

ก่อนพิธีแห่ขบวนน้องแอนโทเนียค่ะ

แล้วด้วยความบังเอิญหรืออะไรไม่ทราบนะคะ
พี่แจ๊กรีนใส่เสื้อสีเขียวไทยรัฐสดใสแบบนี้ค่ะ
ซึ่งคุณแม่นีนะคะแม่ของน้องเอ็นทูเนียเนี่ยคนนี้เลย
คือเป็นเขียวคนละเฉดแม่
ใครใส่มาปุ๊บขอได้ปังแบบนั้นเลย
นี่ก็สีเขียวเขาบอกว่าอะไรสีเขียวเหนียวซับไง
เคล็ดลับความปังก็คือต้องเอามือไปแตะที่ดาบแล้วก็เท้าของรูปปั้นย่าโมเนี่ย ค่ะตรงนี้ เลย ซึ่งเชื่อกัน ว่าบารมีย่าโมจะช่วยกระจัดปัดเป่าภยันอันตรายทั้งปวงค่ะ เช่นเดียวกับ อ๋อเห รออ๋อ จ้ะ ค่ะ
ที่เก็บอัฐิเท้าย่าโมนะคะณวัดสารลอยค่ะ ซึ่งแห่งนี้มีประวัติความเป็นมายาวนาน
เป็นร้อยปีเลยค่ะ อันนี้วันหนึ่งวันถัดมาเลยค่ะ และหากใครอยากสมหวังก็เอาหมากพลูไปถวายท่านค่ะ ค่ะ
โดยพี่แจ๊กกะรีนก็ได้สวดมนต์ขอพรย่าโมนะคะพร้อมถวายน้ำมันตะเกียงเขาบอกว่าเมื่อวานวันอาทิตย์เนี่ยค่ะ
เติมน้ำมันตะเกียงแล้วชีวิตเราจะสุขสว่างแบบนี้เลย อ๋อเติมความสดใสให้กับชีวิต ถูกต้อง
ซึ่งนารินเขาก็เป็นสายมูเธอบอกว่าเธอขนลุกตลอดเลยที่มากราบย่าโมเนี่ยแหละค่ะ
แม่คนสวยของแอนโทเนียค่ะซึ่งเชื่อฝังใจว่าย่าโมท่านรักและเอ็นดูลูกหลานคนโคราชทุกคนค่ะ
นอกจากเรื่องที่น้องแอนโทเนียมงลงแล้วนะคะ แม่นียังเคยมาบนบานสารกล่าวขอให้คุณยายหายเจ็บขาค่ะ
ก็สำริดผลดังนั้นดังว่าด้วยนะคะใช่
ที่สำคัญคุณแม่นีนะคะยังได้อวดพระเครื่องรูปท้าเวสุวรรณค่ะ
ซึ่งเป็นเครื่องรางของขังที่ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยค่ะที่เห็นที่คอเนี่ยค่ะ
แม่นีก็ได้ให้พระเครื่องกับพี่แจ๊กรีนมาหนึ่งองค์ด้วยค่ะ

พี่แจ๊กรีนยังได้ล้วงหายที่รูปปั้นอนุสาวรีย่าโมค่ะ

ซึ่งจากการตั้งจิตอธิษฐานก็นี่แหละค่ะ

แต่ว่าจะเป็นเลขอะไรนั้นไปดูเลยค่ะ อันนี้เลขหนึ่งป่ะค่ะ อันนี้เลขเก้าไหมพี่ เก้าหนึ่งเก้าเก้า หรือหนึ่งเก้าเก้าหรือเก้าหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวว่ากันนะ
ขอด้วยจ้ะแม่ขอพรให้ขอโชคให้
นบันเทิงไทยรัฐนำเด้อค่ะ สา สาธุเออเป็นความเชื่อนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ
เป็นพระเครื่องที่เจ้าอาวาส

ใบติดมือมาแบบนี้นะค่ะอันทุกคนคณะสาธุทุกท่านด้วยนะค่ะ

แบบนี้นะคะ อนุโมทนาสาธุทุกท่านด้วยนะคะ ปังๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ เธอนี่ไปเทียบไปเปรียบนางงามไปเปรียบความสวยนะ
คุณยายมารีเนี่ยเขาทักมาว่าทักค่ะคุณแจ๊คกลับมาจากสวยนะ
กลับมาจากโคราชสวยคมน้องแอนโทเนียแล้วเหรอคะ
ไม่แต่ตัวจริง สวยคนละแบบสวยคนละแบบ
หลานย่าโมโกจักรวาลนี่เรื่องจริงนะ
แล้วแอนโทเนียก็คือออร่ามาก
คือคนทั้งจังหวัดมารอต้อนรับแบบว่ายิ่งใหญ่จริงนะคะ
มงสามมาแน่ไม่มาปีนี้ก็ไม่รู้จะมาปีไหนแล้วค่ะ
จริงค่ะ จากสาวงามว่าที่มงสามของจักรวาลเรามาต่อกันที่เลขสวยๆของมหาบัณฑิตคนนี้ฉันบ้างดีกว่า นี่ค่ะแม่ฮายอาภาพรค่ะหลังจากที่เราส่งหญิงอ้อมไปร่วมแสดงความยินดีทั้งเรื่องของการเรียนและเรื่องโชค
แล้วล่าสุดแม่ฮายใจดีจัดให้ เอฟ ซี กับตัวเลขชุดใหม่ที่เป็นเลขใกล้ตัว ว้าว
คือเลขเนี่ยมาจากการเรียนปริญญาโทนี่แหละ

เลขใต้หมวกของมหาบัณฑิต

แถวที่หกลำดับที่สี่

ไปต่อกันที่พี่ใจแอ้นเชิญยิ้มค่ะ
พี่ใจแอ้นเนี่ยปีนี้อายุครบ

เดือนนี้เนี่ยถือว่าเป็นเดือนเกิดของพี่ใจแอ้นเจ้าตัวก็เลยเดินทางไปที่ป่าช้าวัดหลวง
อรัญจังหวัดสระแก้ว คือที่นี่เนี่ยเขามีพิธีใหญ่นั่นก็คือการยกองค์หลวงปู่หมุน ที่พี่ใจแอนแล้วก็คณะญาติโยมเขาร่วมกันจัดสร้างคือคุณผู้ชมดูสิองค์ใหญ่มากนะ ราย ได้ก็มาจากการสร้างเหรียญหมุนเงินหมุนทองหลวงปู่โสพลค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ สาธุ ๆ ค่ะค่ะ
แล้วต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยนะถือว่าเป็นการทำบุญครั้งใหญ่ของพี่ใจแอ้นจริง
เพราะแกได้จุดเทียนเสริมดวงชะตารับเดือนเกิด
พร้อมกับแจกข้าวสารจำนวนห้าร้อยถุงให้กับชาวบ้านใกล้เคียง

ที่จะเอาเลขปลายประทัดมงคลในพิธีมาฝากพวกเราด้วย
ซึ่งเลขปลายประทัดที่พี่ใจแอ้นจุดได้ก็คือ

อุ้ยตายแล้วมีแบบว่าตัดเลขสองไป

คุณผู้ชมค่ะเรื่องโชคดีแบบนี้หยุดดีกว่า

เจ้าของบทเพลงบารมีพ่อครู

เดินทางไปที่วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ

ตอนนี้ได้เขียนเพลงถวายตามความตั้งใจแล้วนะ

และขอให้ท่านดนจิตดนใจให้ลูกศิษย์หลั่งไหลไปกราบไหว้หลวงพ่อเดิมให้มากขึ้น

เปิดออกมาได้เลขสี่ หนึ่งแปด หนึ่งแปด สี่เยอะมาก เลยค่ะ ค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเรา รายงานตามความจริงนะเราเห็น ภาพแบบนี้เราก็เล่าให้ดูแบบนี้นะ
ส่วนคนนี้ต้องบอกว่าปังแล้วปังอีกสำหรับบอสโจยมนิน
แห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพ้
ล่าสุดเลิกงามยามดีถอยรถใหม่คันใหญ่จวดๆ แดง จ้า

ป้ายแดงเลยนะคะรถที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือรถหกล้อ
ที่จะมาช่วยเสริมทัพขนอุปกรณ์การแสดงของฤดูการใหม่ที่จะถึงในปลายเดือน

ไวมากอะ ไว มาก อันนี้เป็นป้ายแดงนะคะ เดียวเห็นเลย สี่เจ็ดศูนย์ห้าเก้า
แต่ว่ายังไม่ใช่เลขทะเบียนจริง ถ้าเขาเปลี่ยนเลขทะเบียนจริงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีนึง เอาเหรอ
เมื่อกี้นอกจากเลขทะเบียนแล้วมีเลขของพวงกุญแจด้วย
เลขพวงกุญแจก็เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เลขทะเบียนแดงเลขทะเบียนแดงเออนะคะแล้วก็มีเลขพวงกุญแจด้วยก็คือเจ็ด อันนี้เลขทะเบียนแดง
นะคะทั้งเลขทะเบียนทั้งเลขกุญแจบันเทิงไทยรัฐเก็บเรียบเก็บหมด
เป็นการให้ข้อมูล ถูกต้องและเลขมงคลของเราวันนี้เนี่ยมีเลขสี่แทบจะทุกคนเลยนะที่เราเล่ามา เออนะ
แฟนเห็นคลิปดังกล่าก็เข้ามาแสดงความยินดีกับบอสโจแล้วก็ซ้อนุชกันเป็นจำนวนมากเลยคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับฤดูการใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาจะเปิดฤดูการวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนแจกหนักๆเลย
แจกทั้งทองแจกทั้งวัวแจกรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าห้าคันไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
สุดยอดเลยนะ วัวตัวหนึ่งก็โอ้โหตั้งหลายตังค์นะ
หมื่นวัวตัวหนึ่งวัวตัวหนึ่งสี่หมื่น แล้วไม่ได้แจกตัวเดียวไง